และอีกหนึ่งปรากฏการณ์ข่าวที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ที่จะนำเสนอในคืนนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเหตุระเบิด

เหตุการณ์ระเบิดสะเทือนขวัญภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาบริเวณห้องวงสุวรรณ
ซึ่งเป็นห้องจ่ายยาทหารศัลยบัตรพบเศษกระจกหลายบาน
แตกกระจายเกลื่อนทั่วพื้นที่ ผู้มาใช้บริการได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบห้า คน
หลังสิ้นเสียงระเบิดภายในโรงพยาบาลเต็มไปด้วยความโกลาหล
เจ้าหน้าที่ต่างช่วยกันลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากจุดเกิดเหตุ
พร้อมปิดกั้นบริเวณชั้นหนึ่งกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง

จากนั้นไม่นานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
ทั้งทหารและตำรวจได้ทยอยกันเข้าตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด
เบื้องต้นพบแผงวงจร ไอ ซี timer สายไฟ ถ่านและเศษตะปูเป็นส่วนประกอบ
ทำให้ทราบว่าเป็นระเบิดชนิดไป๊บอม
อกจากนี้ยังพบรอยบัตรตีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของระเบิด
และตรงกันกับเหตุระเบิดในกรุงเทพมหานครอีกหลายจุด
ซึ่งหากได้รับแรงระเบิดในระยะประชิดจะทำอันตรายถึงแก่ชีวิตได้
โดยมูลเหตุจูงใจถูกมุ่งประเด็นไปที่การก่อเหตุความไม่สงบ
เนื่องในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ตรงกับวันครบรอบ สาม ปีคสช.
จากนั้นไม่ถึงหนึ่งเดือนเจ้าหน้าที่สามารถจับนายวัฒนาภูมิเรศ
อายุ หกสิบสอง ปี อดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจ ตำแหน่งวิศวกรไฟฟ้า
มาสอบปากคำที่มณฑนทหารบกที่สิบเอ็ด
หลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุ
พบเดินเข้ามาผ่านประตูทางเข้าของโรงพยาบาล

โดยมือซ้ายถือถุงคล้ายถุงผ้าสีขาว
มีสิ่งของโผล่ออกมาคล้ายดอกไม้ใส่ในแจกัน
จากนั้นใช้เวลาสิบนาทีจึงเดินออกมา
โดยไม่ถือสิ่งของดังกล่าวออกมาด้วย
ซึ่งจากการตรวจค้นบ้านพักยังพบวัตถุประกอบระเบิดหลายรายการ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำทีมแถลงผลคดีระเบิด
หลังนายวัฒนายอมรับสารภาพว่า
เป็นผู้ก่อเหตุวางระเบิดอีกสามแห่งในกรุงเทพมหานคร

ด้วยเหตุผลว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหาร
พร้อมขอโทษประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากระเบิด
โดยยอมรับว่าเป็นผู้ประกอบระเบิดเองแต่เพียงผู้เดียว
และใช้งบประมาณเพียงห้าสิบบาทเท่านั้น
บรรยากาศในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
มีกำลังทหารและตำรวจคุมเข้ม
โดยนายวัฒนาถูกนำตัวไปทำแผนทั้งหมด เก้า จุด
เริ่มจากจุดแรกที่ห้องพักของนายวัฒนาซึ่งเป็นสถานประกอบระเบิด
จุดที่สองบริเวณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งนายวัฒนานำระเบิดที่ประกอบเสร็จเดินทางด้วยรถยนต์ไปจอดทิ้งไว้
จุดที่สามบริเวณป้ายรถเมย่านบางกลวย
ซึ่งผู้ต้องหาขึ้นรถเมล์นำระเบิดไปยังโรงพยาบาล
ซึ่งผู้ต้องหาเคยก่อเหตุเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพัน
จุดที่ หก ซอยราชวิถี ยี่สิบสี่ ก่อเหตุเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพัน
และจุดที่เจ็ดหน้ากองทัพบกก่อเหตุเมื่อวันที่สามสิบกันยายนสองพัน
จุดที่ แปด บริเวณหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเก่า ถนนราชดำเนิน
เหตุเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพัน
และจุดที่ เก้า หน้าโรงละครแห่งชาติ เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพัน
ล่าสุดสารอาญาได้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต
ฐานทำให้เกิดระเบิดจนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ให้จำคุกสามปีฐานประกอบวัตถุระเบิด
ให้จำคุกหนึ่งปีฐานครอบครองยุทธภัณฑ์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ให้ปรับเงิน หนึ่งพัน บาท ฐานพาระเบิดไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยจำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
รวมจำคุก ยี่สิบหก ปี สิบสอง เดือน และปรับ ห้าร้อย บาท
พร้อมให้นับโทษต่อจากคดีครอบครองวัตถุระเบิดที่บ้านพัก
ซึ่งสารพิพากษาเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
ในข้อหาประกอบทำและมีวัตถุระเบิดและมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ซึ่งลงโทษจำคุก แปด ปี ปรับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
แต่จำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง
คงจำคุก สี่ ปี ปรับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทด้วย